ค่ะน้องโมจิรัชยาค่ะ
หน้าหนูนี่ทำทั้งหน้าเลยป่ะ
พ่อแม่น่ะเริ่มรู้ตั้งแต่ปฐมแล้วไม่ใช่ผู้ชาย
เขาให้เราไปเรียนโรงเรียนชายล้วน
เขายิ่งเข้าชายล้วนเราก็ จะยิ่ง เข้า ทาง เข้าทางเข้าทาง เลย
และอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่ที่หนูเข้าโรงเรียนนี้ไป

ครอบครัวเห็นดีเห็นงามในเรื่องของการผ่าตัด
มันจะต้องแปลงข้างล่างแปลงข้างบนใช่ไหมลูก
คุณพ่อคุณแม่หาหมอให้เองเลย
พาขับรถไปหาหมอที่นู่นที่นี่ที่นั่นไปปรึกษา
มีหลายครอบครัวรับไม่ได้ห้าม
พ่อหนูเนี่ยไล่ไปเปลี่ยนนามสกุล
ถ้าคุณพ่อหนูไม่โกรธหนูก็จะต้องเป็นอย่างนี้ป่ะ
ปอยตีชดาดวงของนางจะมีโอกาสเจริญรอยตามอย่างนั้นไหมคะ

มีสิบดวงในชีวิตเธอเนี่ยเพิ่งจุดแค่ดวงที่หนึ่งเองนะ